พาคุณผู้ชมลงไปที่ภูเก็ตกันหน่อยนะคะ

แต่จะบอกว่าข่าวนี้ไม่แผ่วเลยจ้า
พี่น้องที่ว่าลองฟังเสียงในคลิปนี้ดูค่ะ
น้องทำไมจอดจอดจอดชิดแบบนี้อะ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะน้อง

พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะน้อง แล้วทำไมผม

วิ่งเอฟโบลูกค้า นี่โบ แล้ว ลูกค้า นี่โบ นี่ ลูกพี่ไป ไหน แล้วลูกค้า นี่ น้องเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องนี่ ถึงจะโบอะไรนี้
นี่โบไหม ไม่โบอะไร พี่ลงอ่อนไอ้ลูกลงอ่อนอย่าหนี น้องไม่ใช่โบไม่ใช่ น้อง ไม่ได้หนีมึงเดี๋ยวไปมึงมึงไปที่โรงพักอีกได้เดี๋ยวมึงไปโรงพักอีกแน่ โอ้โห ใครเถียงกับ

ฝั่งผู้ชาย ผู้หญิงเป็นแท็กซี่ผ่านแอป ใช่ค่ะผ่าน

Hello Phuket Service นั่นเองค่ะ เกิดขึ้นหน้าห้าง ใช่ฮะ
เลยห้างเซ็นทรัลภูเก็ตเนี่ยนะคะเมื่อ

ทีนี้ฝั่งผู้หญิงคุณนัทซิ

ขับแท็กซี่ป้ายดำเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเธอเนี่ยได้รับโทรศัพท์แล้วก็แจ้งว่ามีชาวต่างชาติเนี่ย
ให้ไปรับที่หน้าห้างเซ็นทรัลภูเก็ต

เป็นว่าลูกค้าเรียกใช้แท็กซี่ผ่านแอป
แต่ทีนี้พอไปถึงอะอ้าวทำไมอะแท็กซี่ผู้ชายคนนั้นอะ

แท็กซี่ผู้ชายเขาเป็นแท็กซี่ป้ายเหลืองไงคุณนะ
เขาอาจจะจอดรอรับนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าอยู่
แต่ทีนี้ลูกค้าเขาก็ตามความพอใจเขาเรียกผ่านแอป
แล้วเมื่อกี้เห็นป้ายหน้ารถของผู้หญิงไหมครับ
บอกว่ามันมีใบอนุญาตอะไรชัดเจน
ใช่แต่ว่าฝ่ายผู้ชายเขาบอกว่า
อ้าวผมเป็นคิวประจำอยู่ตรงนี้
แล้วพี่อะพี่อะพี่เป็นแท็กซี่โบ๊ทอะ
แล้วทีนี้ค่ะตัวฝั่งผู้หญิงอะนะบอกว่า

แล้วที่สำคัญฝั่งผู้ชายพยายามจะเปิดประตูรถเธอ
ลูกค้าก็อยู่ในรถนะ
ลูกค้า ต่างชาติลูกค้าต่างชาติเป็นผู้หญิงนะ ลูกค้าก็ กลัว
อะไรอย่างนี้ คือเขาฟังไม่ออกหรอกว่าเถียงอะไรกัน
แต่เขารู้ว่าเนี่ยคือมันมีเรื่องกันแน่นอน
หลังจากเกิดเหตุฝั่งผู้หญิงคุณนัสซิรินนะไปแจ้งความที่สพวิชิต
แล้วตำรวจก็เชิญฝั่งผู้ชายให้มาสอบปากคำเบื้องต้นหน่อย
แล้วทีนี้พอดูปุ๊บเฮ้ยฝั่งผู้ชายก็แปลกๆเอ๊ะ
ดูคลิปแล้วจังหวะการเถียงแปลกๆเอาตรวจดูหน่อยซิ
เขาบอกว่าไม่เจอพวกสิ่งเสพติดอะไรนะคะ
ส่วนตัวฝั่งพี่ผู้หญิงเองเนี่ยก็ถูกแจ้งถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ว่าเธอทำผิดในการใช้แอปยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องไง

ปรากฏว่าอันนี้มีเรื่องของแอปที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรอย่างนี้
เธอก็ยอมรับผิดไปนะโดนปรับโดนเปลือบอะไรเนี่ยนะ

เหตุการณ์ก็คือขึ้นแบบคือมันแบบกระชันชิดมากค่ะ
คือไม่คิดว่าเขาอะคือจะมาทำแบบนี้เนี่ยค่ะใช่

ในส่วนวันนี้ที่เข้ามาแจ้งความดำเนินคดี
นะครับ ว่าใช่ค่ะมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ

ก็คือเหมือนข่มขู่แล้วก็ทำให้เราหวาดกลัวค่ะ
ใช่ก็คือขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม

มีป้ายมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ข้างหน้า รถไงใช่ฮะ
แต่เรื่องของการลงทะเบียนแอป

อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึงด้วยนะคะ
แต่ว่าทีนี้เธอบอกว่ามันก็เสียชื่อเสียงนะ

อยากให้ทางพื้นที่ดูแลแก้ไขเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียง
แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเขาตกใจกลัวอีกนะครับ